น้องจะยังไม่หลับกันพรุ่งนี้ไปโรงเรียน
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ของน้องที่เสียชีวิต
อยากจะฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะครับ
มีน้องคนหนึ่งนะฮะเป็นนักศึกษานุ่มชั้นปวชหนึ่ง
อายุสิบเจ็ดเท่านั้นครับอยู่ที่อุดรธานี
เสียชีวิตอยู่ในห้อง ที่บ้านพัก
คาดว่าติดเกมอย่างหนักคือเล่นเกมหนักนะฮะจนไม่ได้พักผ่อนนะครับ
แล้วก็ฟุบเสียชีวิตเนี่ยฮะ คุณพ่อคุณแม่ก็ยอมรับนะ
คุณพ่อบอกลูกชายก็ติดเกมจริง
หลังจากได้รับแจ้งเหตุทางตำรวจกับกู้ภัยก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ในห้องนอนของบ้านหลังนี้ มี ชายหนุ่มอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
ที่เสียชีวิตอยู่ในท่านั่งคุกเข่าข้างเก้าอี้อยู่ที่หน้าโต๊ะคอมพิวเตอร์เลย
แล้วหน้าของผู้ตายฟุบอยู่ที่เตียงนอน
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
เบื้องต้นแพทย์สันนิษฐานว่าเสียชีวิตจากอาการหัวใจล้มเหลว
ขณะที่กำลังนั่งเล่นเกมคอมพิวเตอร์
ครอบครัวญาตินะผู้ปกครองก็ไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับ
ก็รับศพลูกชายไปบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดโยธานิมิตร
ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
คุณพ่ออายุห้าสิบนะฮะคุณพ่อเป็นทหารอากาศยศพันจ่าอากาศเอก
บอกว่ามีลูกชายอยู่หนึ่งคนกับลูกสาวหนึ่งคน
ลูกชายเนี่ยเป็น ลูกคนโตเรียนอยู่ชั้นปวชหนึ่งแผนกช่างไฟฟ้า
อยู่ที่วิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งในตัวเมืองอุดรธานี

แต่อีกมุมหนึ่งก็คือลูกติดเกม

แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขา เลิกกันสักหกปีแล้ว
ลูกก็มาอยู่กับคุณย่าที่บ้านหลังนี้
ที่เสียชีวิตเนี่ยเพราะว่าใกล้วิทยาลัย
ตอนนี้เรียนปวชหนึ่ง พ่อก็เตือนลูกนะบอกว่าเออ
เล่นเกมคือมันเล่นได้แต่ว่าอย่าไปเล่นเยอะมาก
พักผ่อนมั่งเดี๋ยวจะเสียการเรียน

เพราะว่าเทอมล่าสุดเนี่ยลูกได้เกรดเฉลี่ยสามจุดเจ็ดนะพ่อบอก
ลูกก็รับปากอยู่บอกว่าเดี๋ยวจะพยายามลดการเล่นเกมลง
แล้ววันนี้มันก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น
เตือนเตือนอยู่ย่าก็เตือนแม่ก็เตือนพ่อก็เตือน ประมาณนั้น เล่นได้
แบบเขาเล่นกันเป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่ผ่านออนไลน์
อย่างเงี้ย ถ้าเป็นได้จริงก็คงไม่อยาก
ให้เล่นแต่แรกๆอะประมาณนั้นครับ แต่เขาเรียนเก่งนะ สามจุดเจ็ด กว่า

เนี่ยคือผมเข้าใจที่คุณพ่อบอกเลยนะ
น้องที่เสียชีวิตเขาอยากให้เป็นอุทาหรณ์เนี่ยก็เพราะว่ามุมหนึ่งเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่เตือน แต่มันอยู่ที่ตัวบุคคลด้วยนะ ค่ะ
เหมือนที่คุณพ่อบอกคือเตือนได้แต่ว่า
คือเราจะไปห้ามเขาได้ไหมล่ะ บางที
เราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ค่ะ
พึงระวังไว้กับตัวเองด้วยตัวเองนะ

ใช่ค่ะเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้จริง

เล่นเกมแบบนี้ไม่หลับไม่นอน
แล้วก็เสียชีวิตเหมือนกันนะคะ ใกล้ตัวเลยจริง คุณเขียนมาสอนเคยเล่าให้ผมฟัง
นี่คือเรื่องจริง ใช่ อย่าประมาทนะฮะ อย่าประมาทแสดงความเสียใจด้วย